คุณผู้ชมครับเวลาเราเจองูเข้าบ้านเข้าที่ต่างอะไรแบบนี้นะ
อย่าไปจับเองนะครับเพราะว่าต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญ
อย่างกระบี่งูจงอางยาวกว่าห้าเมตรพี่เบิร์ดปุ้ย
กู้ภัยไปจับมันยังรัดเขาเลยนะครับ

ก็ต้องใช้เวลาในการแกะออกมาด้วยในตัวใหญ่โตโมโหลานขนาดนี้เลย
งหลาใต้นี่ตัวใหญ่ทุกตัวเลยนะที่เป็นข่าวเนี่ย
ดำมาเมื่อมเลยนะฮะที่เห็นเนี่ยทีมกู้ชีพของ
มูลนิธิมิราเคิลออฟไลฟ์ครับ
ของกระบี่เขาไปช่วยจับงูจงอางยาวกว่าห้าเมตร
น้ำหนักไม่ต่ำกว่ายี่สิบกิโลนะฮะ
หลบซ่อนในบ้านเช่านะฮะที่ปลูกติดกันเป็นห้องแถว

นะฮะเจ้าหน้าที่ก็ใช้ไม้คล้องจับงูออกมาหน้าบ้าน
ชาวบ้านก็มุงดูถ่ายกันด้วยความตื่นเต้น
แล้วก็ให้กำลังใจเต็มที่พยายามจะถ่ายภาพถ่ายคลิปกับ
โอ้โหดูตัวมันสิครับนะฮะบางคนยกมือไหว้
โอ๊ยนะไปอยู่ที่ปลอดภัยแล้วกัน

ตัวใหญ่ขนาดนี้นะฮะแรงก็เยอะไม่ยอมลงกระสอบง่าย
สุดท้ายมันก็รัดขาของเจ้าหน้าที่ด้วยครับ
แต่สุดท้ายและด้วยความชำนาญก็สามารถแกะออกได้ครับ
แล้วก็นำใส่กระสอบปุ๋ยนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป

กู้ชีพยอมรับงูตัวนี้ใหญ่จริง
ที่มันซ่อนตัวคงจะออกมาหากินอาหารนี่แหละครับ
ย้ำนะคุณผู้ชมว่าอย่าไปจับเองแจ้งกู้ภัยนะครับ